คุณผู้ชมคะเคยคิดกันเล่นไหมคะว่าลูกคุณชมพู่เนี่ยนะคะ
ฝาแฝดสายฟ้าพายุเอ๊ะถ้ามีคนต่อไปเนี่ยจะชื่ออะไรดี
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยจะพยายามคิดเล่นคอยตั้งชื่อเอาให้นะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ไม่ต้องคิดเล่นแล้วค่ะเพราะว่าชมพู่ตั้งท้องจริงค่ะ

ยินดีด้วยนะคะกับว่าที่คุณแม่ลูกสามนะคะ

ต้องขอแสดงความยินดีกับแม่ชมนะฮะ
ชมพู่พ่อน็อตรวมไปถึงน้องสายฟ้าพายุด้วยนะคะ
ตอนนี้กำลังจะมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวเพิ่มขึ้นอีกคนค่ะ
คือเย็นเมื่อวานนี้ค่ะแม่ชมได้ลงคลิปเป็นคลิปวิดีโออันตราสาวเนี่ยคลิปนี้เลยนะฮะ
ซึ่งก็แปลว่ามีหัวใจอีกดวงหนึ่งกำลังเต้นอยู่ในตัวฉันนั่นเองค่ะ
งานนี้ค่ะบรรดาเพื่อนๆในวงการนะคะไม่ว่าจะเป็นเอมมี่มรกตพี่ออมพิยดาน้องคิมเบอร์รี่กุ๊บกิ๊บแล้วก็บรรดาแฟนคลับแห่แสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ
ดีใจไปกับแม่ชมที่จะมีเบบีคนที่สามสมใจนั่นเองนะคะ
ส่วนสามีค่ะคุณน็อตวิสรุตนะคะก็ได้ลงภาพโมเมนต์สุดน่ารักอันนี้ไว้นะคะ
เป็นภาพของลูกชายน้องสายฟ้าตอนนี้เตรียมจะเป็นพี่ชายแล้วนี่
ถือเครื่องตรวจคันนั่นเองนะคะโชว์มาเลยนี่ผลตรวจนะฮะ
แล้วพี่สายเนี่ยก็โชว์ให้ทุกคนดูเลยว่าเนี่ยกำลังจะเป็นพี่ชายแล้วมีน้องแล้วนะจ๊ะ
ส่วนคนใกล้ชิดอย่างพี่หวานเจี๊ยบค่ะเป็นผู้จัดการส่วนของแม่ชมนั่นเองนะจ๊ะ
ก็ได้โพสต์คลิปอันตราสาวแสดงความยินดีกับทายาทคนที่สามของแม่ชมเช่นกันค่ะ
จากคลิปเนี่ยเราจะได้เห็นขนาดของเบบีในท้องของคุณชมพู่นะคะ
ซึ่งก็คาดว่าอายุคันตอนนี้ประมาณสามเดือนแล้วค่ะ
ส่วนเพื่อนสนิทอย่างสาวพลอยชวะค่ะก็แชร์รูปของแม่ชมแล้วก็พ่อน็อตด้วยนะคะ
แสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ
ทายาทคนที่สามเนี่ยจะเป็นลูกสาวตามที่หลายคนหวังรวมไปถึงแม่ชมหวังด้วยหรือเปล่านะฮะ
ก็ต้องรอฟังคำตอบจากปากแม่ชมชัดอีกทีนึงแล้วกันนะคะ

เออนะคะเออบอกเลยถ้าเป็นลูกสาวเนี่ยก็ดีนะได้คลังสมบัติแฟชั่นแม่ไป
แต่ถ้าเป็นลูกชายเนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะเป็นแบบว่าสามคนลูกผู้ชายเลย ใช่ค่ะ
จะหญิงชายน่ารักหมดดีแน่นอน ใช่ค่ะ